วันนี้ค่ะเนื่องในโอกาสวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ไม่ว่าจะเป็นวันนี้วันอาสานหบูชาแล้วก็พรุ่งนี้เข้าพรรษาด้วย

เผื่อว่าใครสนใจแล้วก็จะไปร่วมกิจกรรมเหล่านี้
โดยวันนี้ที่วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
ก็จะมีพระธรรมเทศนาพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝน
และเจริญพระพุทธมนต์ตลอดทั้งวันนะคะ
ส่วนพิธีเดินเทียนหรือว่าเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ

ก็จะมีตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปจนถึง สองทุ่มนะคะ
ส่วนวันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม
ก็ตั้งแต่ช่วงเย็นค่ะสี่โมงครึ่งไปจนถึงสองทุ่ม
จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพร
เพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้า
พระบรมราชินีนาฏในราชการที่เก้า

รวมถึงมีพิธีตักบาทของสดของแห้ง
พร้อมกับถวายพัฒนาหารเช้าแด่พระสงฆ์

ด้านถนนราชบพิษและถนนเฟื่องนครค่ะ
ซึ่งผู้ที่จะไปร่วมพิธีก็จะต้องเตรียมดอกไม้ไปเองนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นดอกบัวดอกข้าวพรรษาดอกกล้วยไม้ดอกกุหลาบ
จัดเป็นช่อเล็กแล้วก็มัดรวมกับทูบเทียน
หรือว่าจะเป็นพวงมาลัยถวายแด่พระสงฆ์
ที่จะเดินจากพระอุโบสถออกรับบินทบาทดอกไม้ค่ะ
พาไปดูกันต่อเลยนะคะที่วัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหาร
ก็เปิดให้พุทธศาสนิกชนเข้าสการะพระพุทธรูป
ในพระอุโบสถรวมถึงได้ร่วมสวดพระพุทธมนต์
ตลอดทั้งวันจนถึงช่วงค่ำเลยนะคะ
แล้วก็มีพิธีตักบาดดอกไม้ซึ่งก็ตามความเชื่อของชาวพุทธล่ะค่ะ
เป็นการสร้างอนิสงฆ์ที่สูงส่งอย่างยิ่ง
ก็จะจัดขึ้นช่วงเย็นนะคะห้าโมงเย็นของวันพรุ่งนี้นั่นเอง
บรรยากาศที่บริเวณท้องสนามหลวงนะคะ
รัฐบาลก็มีการจัดงานเนื่องในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
วันอาสานหบูชาและวันเข้าพรรษา
โดยมีการอัญเชิญพระบรมศาลีริกฐาตุทั้ง ห้า ยุค
ให้พุทธศาสนิกชนได้สการะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะ
รวมถึงมีการเชิญให้ได้มาร่วมเวียนเทียนรอบพระบรมสารีริกธาตุ
ซึ่งตามหลักศาสนาแล้วก็ถือว่าไม่แตกต่างจากการเวียนเทียนรอบพระอุโบสถค่ะ
เนื่องจากพระบรมศาลีริกธาตุก็เปรียบเสมือนสิ่งแทนพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกัน
กับพระประธานในพระอุโบสถ
หากพุทธศาสนิกชนยังไม่ทราบว่าจะไปเวียนเทียนที่ไหนเนี่ย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ไทยรัฐทีวีแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะคะ ใช่ครับ
เชื่อว่าในช่วงนี้ที่ท้องสนามหลวงก็จะมีพุทธศาสนิกชนไปกันเยอะเลยนะครับ ค่ะ